ดูสภาพนะฮะบอกต้องหนีตายมา ถูกตีถูกเตะถูกกระทืบถูกเอามีดฟันอีกอะไรอีก ค่ะ
จะข่มขืน นี่มันก็เลยเป็นสองคดีเลยนะครับเอาดูทางนี้ก่อนดูทางพ่อหนุ่มคนนี้ก่อนนะฮะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาครับตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ชายคนหนึ่งถูกรุมทำร้าย
จนบาดเจ็บหนักนะ แล้วก็นี่ฮะ หนีมาขอความช่วยเหลือจากญาติญาติ ที่บ้านที่ตำบลหนองปลือ
อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี ดูนะครับเขาชื่อคัมภีร์ครับอายุยี่สิบเจ็ดปี
ตอนเจ้าหน้าที่มาถึงก็ต้องช่วยกันนี่ฮะ ปฐมพยาบาลแล้วก็พาไปโรงพยาบาล
ขยับขยื่นไม่ได้เลยทีเดียวนะฮะ เนื้อตัวเสื้อผ้าเนี่ยเต็มไปด้วยคราบ
ดินโครนแบบเปลือเปื้อนไปหมด คิ้วข้างซ้ายมีบาดแผลถูกฟันจนเวอะเลยนะฮะ
แล้วก็แผ่นหลังนะครับมีร่องรอยถูกตีด้วยไม้หน้าสาม จนสะบักสบอมทั้งตัว
หลังจากนั้นก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบหน่อยนะครับ
ว่าเออมันยังไงกัน เพื่อนลุมทำร้ายวิ่งหนีตายมาสามกิโลนี่ฮะคัมภีร์คนเจ็บ
แพทย์อนุญาตให้กลับมารักษาตัวต่อที่บ้านแล้วนะครับนี่ฮะเขาบอกว่าคนที่ทำร้ายเขาเนี่ย
คือเพื่อนเขาสองคนนะ ชื่อเพชรกับชื่อซีน เมื่อคืนนี้เนี่ยเพชรกับซีนเนี่ย ค่ะ
หาว่าเขาไปลวนลามรุ่นน้องที่เป็นผู้หญิงอายุยี่สิบห้าซึ่งคัมภีร์บอกผมพยายามยืนยันกับเพื่อน
ว่าผมไม่ได้ทำแต่เพื่อนมันก็ไม่ฟัง ใช้ไม้หน้าสามเนี่ยกระหน่ำตีจนผมล้มลง นะ
แล้วก็เอามีดเนี่ยมาฟันเข้าโดนหน้าผากไปอีกแผลหนึ่ง ใช้ปลายมีดกรีดซ้ำอีก
จากนั้นเนี่ยเพื่อนก็ไล่ผมเนี่ยไปเก็บเสื้อผ้าให้ออกไปจากบ้านเพื่อน
แต่เขาบอกเขาไม่กล้าไปเก็บแล้วเขาฉวยจังหวะตรงนั้นวิ่งหนีตาย
วิ่งหนีเข้าป่าแล้วก็วิ่งออกมา เพื่อมาขอความช่วยเหลือจากแม่แล้วก็ญาติที่บ้าน
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสามกิโลเมตร คัมภีร์บอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ
ก่อนหน้านี้เมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเคยถูกเพื่อนสามสี่คนรุมทำร้ายมาแล้วรอบหนึ่ง
ตอนนั้นถูกหลอกให้เข้าไปในห้องแถวแล้วก็ถูกรุมกระทืบ
เคยไปแจ้งความกับตำรวจที่สพนปลือแต่คดีไม่คืบหน้า
นี่มาถูกรุมทำร้ายอีกแล้วนี่รอบที่สองแล้วในเวลาไม่ถึงเดือนคัมภีร์บอก
แล้วเขาหาผมจะไปข่มขืนเขา แต่เราได้ทำอะไรพี่หญิงไหมยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรพี่หญิง
ผู้หญิงเขายังไม่ได้ทำอะไรเลยถูกรุมทำร้าย
ท่านผู้ชมครับเราก็แหม่อยากจะฟังทั้งสองฝั่งอะเนาะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านของซีนนะฮะ
หนึ่งในผู้ก่อเหตุนะมีซีนกับเพชร
ที่คัมภีร์ก็บอกบ้านอยู่ห่างสามกิโลเมตรเนี่ย

หนีตายมาถึงบ้านญาติมาขอความช่วยเหลือเมื่อคืน
แต่ไม่เจอใครฮะที่บ้านปิดเงียบเลย
เลยไม่ได้ฟังเลยว่าเออตกลงแล้วมันยังไงกันแน่
ย้อนไปถามพี่ชายของคัมภีร์นะครับ

บอกว่าซีนเนี่ยเป็นเพื่อนรุ่นน้องนะเขาก็รู้จักนะ
ทีนี้ที่คัมภีร์น้องชายถูกซีนทำร้ายเนี่ย

เพราะปกติน้องชายกับซีนแล้วก็เพชรเนี่ยเขาก็ไปมาหาสู่กันเป็นประจำ
หนำซ้ำน้องชายกับในซีนเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันด้วย
เคยติดคุกคดียาเสพติดอยู่ด้วยกัน
ตัวของคัมภีร์น้องชายยอมรับว่ามีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

พี่ชายบอกว่าคัมภีร์เคยถูกกลุ่มวัยรุ่นสี่คนทำร้ายจนเจ็บหนักมารอบนึงแล้ว
ตอนนั้นเนี่ยเข้าใจว่าน้องชายเนี่ยไปเป็นสายให้ตำรวจ
แล้วกลุ่มพวกนั้นเนี่ยมาจับตัวไปทำร้าย
เนี่ยถูกลุมกระทืบในห้องแถวมารอบนึงแล้ว
อันนี้ต้นยอมรับใช่ไหมว่าน้องชายมีเกี่ยวเรื่องผัวพันกับเรื่องนี้
ครับอันนี้พูดตรงว่ามีมีแน่นอนเพราะ มันเรื่องนี้มันมีอยู่แล้ว
มันเลือกไม่ได้ ก็ต้องเด็ดขาดนะครับ
ถ้าไม่เด็ดขาดก็ บำบัดอย่างเดียว โทรส่งบำบัดอย่างเดียว
เพราะไม่ไหวครับเพราะแม่ก็เดือดร้อนครับ
ทางตำรวจสพนปลือบอกว่าตอนนี้รู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะครับ
ก็คือเพื่อนของคนเจ็บนั่นแหละนะครับเดี๋ยวกำลังรวบรวมหลักฐาน
เพื่อเรียกมาสอบปากคำแจ้งข้อหาดำเนินคดีแต่มันก็ต้องแยกเป็นสองคดี
คดีหนึ่งก็คือคดีที่คัมภีร์เนี่ยเขาถูกทำร้าย
คัมภีร์บอกเพชรกับซีนทำร้ายแต่มีอีกคดีหนึ่งนี่ฮะ
ตำรวจบอกคัมภีร์ก็ต้องถูกดำเนินคดีเหมือนกัน
เพราะมีหญิงสาวอายุยี่สิบแปดปีมาแจ้งความว่าคัมภีร์เนี่ยจะไปข่มขืนเขา
ก็ถูกแจ้งข้อหาพยายามข่มขืนแต่คัมภีร์ก็บอกผมไม่ได้ข่มขืน
ก็เขาบอกให้ผมนั่งรอที่บ้านกับ เพื่อนน้องผู้หญิงคนนี้
แล้วจังหวะผมเสื้อเปียกฝนตกผมก็ถอดเสื้ออยู่กลับมาเข้าใจผิดหาว่าผมจะข่มขืน
แต่ว่าทางทางหญิงสาวคนนี้เนี่ยบอกว่ารู้จักกับกลุ่มคนเจ็บแล้วก็ตัวคัมภีร์ด้วย
เมื่อคืนนี้ก็เลยมาเที่ยวที่ห้องแถวของเขาแล้วก็ถูกนายคัมภีร์พยายามจะก่อเหตุข่มขืน
ก็เลยวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือจากในเพชรกับในซีน
พอทั้งคู่ได้ยินก็เลยโมโหก็เลยลุมทำร้ายคัมภีร์จนเขาบาดเจ็บ
ซึ่งตำรวจบอกว่าก็ต้องขยายผล ก็ต้องสอบปากคำกันต่อไป ค่ะ